มาดูเรื่องที่ต้องระมัดระวังเหมือนกันโดยเฉพาะสาว
เวลาไปออกกำลังกายตามที่สาธารณะต่างคุณ
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เธอก็ไปออกกำลังกาย
แต่มีผู้ชายคนหนึ่งเหมือนปั่นจักรยานมาแล้ว
มองจ้องมองและจ้องสามรอบสี่รอบ

ถ้ามองจ้องเฉยมันคงไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณคิง
แต่สิ่งที่จ้องไปอยู่บริเวณหน้าอกของเธอค่ะ

ขี่จากจักรยานกลับมาก็วนแล้วก็จ้องอยู่ตรงนั้น

จนกระทั่งนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
มันกลายเป็นเธอต้องถ่ายภาพ
เขาก็เลยโพสต์ภาพนี้ไว้ว่าผู้ชายคนนี้
ปั่นจักรยานอยู่ในสวนสาธารณะที่บึงแก่นนคร
บอกไว้ว่าเป็นชายโรคจิตมองหน้าอกผู้หญิงและพูดจาคุกคาม

แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าผู้เสียหายเล่าว่ายังไง
คุณคิงเชื่อไหมที่ฉันอ่านไปนี่ขนลุกนะคะ
คือแต่ละอย่างที่เขาตอบปากต่อคำนี่ไม่น่าเชื่อจริง
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเจอค่ะคุณละลินค่ะ
คุณละลินอนันตกุลอายุสามสิบสองปีบอกแบบนี้เล่าเลยว่า
จุดเกิดเหตุตรงนั้นเป็นเส้นทางออกกำลังกาย
สามารถที่จะทั้งวิ่งได้ทั้งเดินได้ปั่นจักรยานก็ได้
แต่ละวันก็จะมีคนมาปั่นจักรยานกันเยอะแยะมากมาย

ก็เป็นที่ที่เขารู้กันอยู่แล้วว่าใครอยากออกกำลังกายมาตรงนี้
วันนั้นตอนเย็นของวันที่สิบแปดเมษายนค่ะ
เธอบอกเธอมาวิ่งออกกำลังกายคนเดียวก็ปกติเพราะเธอทำแบบนี้
ตอนวิ่งอยู่ผู้ชายคนนึงปั่นจักรยานมาทางด้านหลังของเธอ
แล้วก็พอจังหวะเลยตัวเธอก็หันมามอง
แต่ไม่ได้มองหน้ามองที่หน้าอกแบบตั้งใจ

แล้วเธอบอกว่าเหมือนจะตั้งใจให้เธอรู้ว่ามองอะไร
หลังจากนั้นเธอพยายามไม่สนใจ
ผู้ชายคนนั้นปั่นจักรยานเลยไปค่ะ
แล้ววนมาทำแบบนี้อีกทั้งหมดสามรอบ
แล้วก็มองที่หน้าอกของเธอ
จนกระทั่งคุณคิงรอบที่สี่ค่ะ

ทนไม่ไหวจริงเธอเลยถาม

ผู้ชายคนนั้นตอบกลับมาว่า

ทำไมเหรอ มองนมแล้วผิดกฎหมายเหรอ อ๋อ อุ๊ย
อุ้ยก็เนี่ยไม่รู้จะอุ๊ยตรงไหนดี
เธอมองเธอเลยตอบกลับไปว่า

ผู้ชายคนนั้นตอบกลับมาอีกค่ะคุณคิง

ตอบว่าเพิ่งรู้นะว่าผิดกฎหมายข้อนี้ด้วย
ตอนนั้นเธอบอกเธอกลัวไม่รู้จะทำยังไง

ผู้ชายคนนั้นท้าทายเธอแล้วบอกว่าถ่ายเลย
เอาไปลงด้วยนะเพราะอยากดัง
พอถ่ายเสร็จหันกลับมาถามเธอว่าอะไรรู้ไหมคะ

เป็นไงหล่อไหมครับ

ทำไมถึงทำอะไรแบบนี้ล่ะโอ้

เหมือนมีโพสต์ท่าให้ถ่ายรูปด้วย ค่ะใช่
กลัวมากนะคะสุดท้ายวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต
ตอนเกิดเหตุเธอบอกใจอยากจะด่ามาก

หนูขอถ่ายแบบเห็นหน้าชัดหน่อยอะไรอย่างนี้

เขาก็เลยถ่ายเลยครับอยากดังเหมือนกันถ่ายเลยอะไรอย่างนี้
แล้วหนูก็เลยเดินไปใกล้แล้วหนูก็ถ่ายถ่ายหน้าเขาให้เห็น
และทีนี้เขาเลยเป็นไงครับหล่อไหมครับอะไรอย่างนี้
หนูก็เลยว่าไม่ค่ะน่ากลัวหนูก็เลยอย่างเงี้ย
แล้วหนูก็เลยวิ่งหนีเลยวิ่งหนีอ๋อแล้วก็ วิ่งกลับเลย

ไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะพี่ตอนนั้นหนูสติแตกเหมือนกัน
หนูก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
โอ้โหน่ากลัวมากเลยนะ เรานึก ถึงว่าถ้า เกิด เป็นเรา แล้ว อยู่ตรงนั้นคนเดียว พี่หันหน้ามาหน่อยค่ะ หนู ขอถ่ายแบบเห็นหน้าชัดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นครับ
เธอคงทั้งสั่นทั้งกลัวแต่สิ่งหนึ่งที่เธอคิดว่ามันน่าจะเป็นหลักฐานได้ดีเนี่ย
ก็คือการหยิบโทรศัพท์มาถ่ายภาพเก็บเอาไว้
ใช่ไหมคะเพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบนี้อีกหรือเปล่าด้วย
หลังเกิดเหตุเธอตัดสินใจแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองขอนแก่นนะคะ
ตำรวจบอกยังไม่สามารถดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้ได้
ทำได้เพียงแค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เท่านั้น
เพราะเหมือนเดิมนะคะเหตุยังไม่เกิด

ค่ะ ตอนนี้เธอบอกเธอหวาดผวานะคะหลอนไปหมดแล้ว

แล้วจะมีคนแบบนี้อีกไหมรู้สึกแย่จริง
คือคำว่ากระทำอนาจารย์ไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้

เพราะว่าแบบนี้แล้วมันจะต้องยังไงดี
เพราะว่าฝ่ายหญิงเองเขาก็รู้สึกไม่ปลอดภัย

ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนเขารู้สึกหวาดกลัวหวาดภาวะแบบนี้
คุณตำรวจจะมีแนวทางความช่วยเหลืออย่างไร

ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าต้องแบบไหนยังไง
เพื่อที่จะรู้สึกอุ่นใจมากกว่านี้

เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับ